คุณผู้ชมมาดูเรื่องของค่ายาค่ารักษาพยาบาลราคาแพงกันบ้างนะครับ
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็เรียกโรงพยาบาลเอกชนที่มีที่เป็นกลุ่มโรงพยาบาล
ที่มีค่ายาและค่ารักษาพยาบาลที่สูงนะครับเจ็ดสิบแห่ง
มาสอบถามโครงสร้างต้นทุนจะมาพูดคุยกันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ
หลังพบราคาของบางโรงพยาบาลสูงเกินค่าเฉลี่ยของราคายาจนน่าตกใจนะครับ
เรื่องนี้นายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายใน
ตอนนี้ก็เข้มข้นกับเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหานี้นะครับ
เปิดเผยว่าหลังจากออกประกาศให้โรงพยาบาลเอกชนแจ้งราคาซื้อ
และค่ารักษาพยาบาลมายังกรมการค้าภายใน

เพื่อจัดทำเป็นฐานข้อมูลแสดงบนเว็บไซต์กรมการค้าภายใน
เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวก
พบว่าการแจ้งราคายางของบางโรงพยาบาล
สูงกว่าราคาเฉลี่ยสูงสุดถึงร้อยละ หนึ่งหมื่นหกพัน คุณ

แทนที่ร้อยละร้อยก็สูงนะ

เยอะเลยนะคะโดยมีโรงพยาบาลในระบบสามร้อยห้าสิบสามแห่ง
จำนวนนี้ร้อยละสามสิบหรือประมาณเจ็ดสิบโรงพยาบาล
ที่คิดราคาที่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค

ค่อนข้างต่ำกว่าราคาเฉลี่ย
ซึ่งใช้ฐานข้อมูลจากทุกโรงพยาบาล
ก็คือยาถูกก็มีค่ารักษาถูกกว่าก็มี
แต่ว่ายังมีอีกร้อยละสี่สิบราคาอยู่ในระดับปานกลาง

อันนี้แบ่งไปนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไป
ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งราคาสูงกว่าราคาเฉลี่ย
ตั้งแต่ร้อยละสามสิบขออภัยสามร้อยถึงแปดพัน
บางแห่งเนี่ยสูงไปถึงร้อยละหนึ่งหมื่นหกพันเลยนะคะ
คือสูงกว่าราคาจริงหลายเท่าตัวนะคะ
ซึ่งโดยรายการยาส่วนใหญ่
ก็อยู่ในกลุ่มยามะเร็งและยาพารา
ส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางและขนาดใหญ่
มีประมาณโรงพยาบาลทั้งหมดเจ็ดสิบแห่ง
ที่ราคาสูงนะราคายาก็สูงราคาค่ารักษาก็สูงนะครับ
เรื่องนี้กรมการค้าภายในก็เตรียมเชิญมาสอบถาม
ข้อมูลต้นทุนราคายาที่แท้จริง
ว่ามันสูงขนาดนี้เลยหรือเปล่า

จะต้องไม่บวกกับค่าสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงพยาบาล
หรือว่าค่าประกันความเสี่ยงจากการแพ้ยา

หลังจากครบกำหนด สี่สิบห้า วันนะครับ
บางแห่งที่เขามีราคายาที่ถูก
ราคายาที่ต่ำกว่าราคาเฉลี่ย

นะจะยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้สังคมได้เห็นว่า
โรงพยาบาลที่เขาไม่ได้คิดแผงก็มีอีกเยอะเหมือนกันนะครับ
โรงพยาบาลทงฟ้าใช่ไหมนี่แหละฮะโรงพยาบาลที่เขาคิดราคา
ค่ารักษาถูกและค่ายาถูกนะครับ